ตอนนี้พวกเราทั้งสามคนเนี่ยยืนอยู่ที่ลานเทียนทุ่งศรีเมืองที่อุบลนะคะ
โอ้โหเราได้มาเห็นด้วยสองตาของพวกเราเองค่ะ
ประเพณีที่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่ระดับประเทศ
ไปไกลระดับโลกค่ะ กับการแห่เทียนพรรษานั่นเองนะคะ ครับ
โอ้โหเห็นถึงความสวยงามสุดยอดจริงเลยนะคะเนี่ย
งานใหญ่แบบนี้แต่ว่าฟ้าฝนตอนเช้ามืดอาจจะไม่เป็นใจ
ตกตั้งแต่ตีหนึ่งคุณผู้ชม เชื่อไหม ครับ
ยาวมาแต่ว่าตอนนี้กลางวันแล้วเออ
ฝนซาแล้วไม่ค่อยตกแล้วฉะนั้นใครสนใจ
ใครอยู่อุบลหรืออยู่จังหวัดใกล้เคียงอยากจะมารีบมาเลย
แต่ดูพยากรอากาศหน่อยนะเห็นว่าพรุ่งนี้ยังมีฝนอยู่
ใช่ค่ะพาไปดูบรรยากาศดีกว่า
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตั้งแต่ประมาณแปดโมงครึ่งที่มีพิธีเปิดนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้รับเกียรติจาก เอ่อ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลนะคะ
ผู้ว่าชนละทียังตรงมาเป็นประธานในพิธี
รวมถึงเริ่มต้นด้วยขบวนเทียนพระราชทานก่อนเลยค่ะ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมดูสิภาพมุมสูง
ได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการของขบวนเทียนจากคุ้มวัดต่าง
เขาใช้เวลาแกะสลักกันนะพี่เบิร์ตเป็นเดือนๆเลย
แรมเดือน นะครับ สอ่ งสาม เดือนขึ้นไปทั้งนั้น ใช
ครับ แล้วประกาศผลนะผมเนี่ยหนักใจแทนกรรมการจริงๆนะ
คือเรามองเนี่ยสวยทุกขบวนแล้วจะตัดสินยังไง

แปดนาฬิกาวันนี้จะมีคำตัดสินออกมา

แต่ถ้าใครอยากจะติดตามบรรยากาศในช่วงกลางคืนอีกทีนะครับ

แล้วพอรู้ผลปุ๊บว่าเทียนคุ้มไหนชนะเลิศในประเภทไหนเนี่ย

สิงหานั่นคือวันสุดท้าย
ที่จะมีการเอาเทียนที่ชนะเนี่ยมาตั้งโชว์ที่ศาลหลักเมือง
ฉะนั้นยาวไปถึงหกสิงหาคมครับ
เราสามคนนะครับมีความประทับใจมาก
มาเนี่ยนะไม่ใช่คนอุบลนะ
แต่มาแล้วรู้สึกว่าเป็นลูกหลานคนอุบล
เพราะว่าที่ไปเจอประชาชนเจอพี่น้องเจอแฟนคลับ
ไม่ว่าจะเป็นตลาดสดเทศบาลสาม
หรือว่าลานเทียนทุ่งศรีเมืองแห่งนี้ อบอุ่นจริงๆ ครับ
ใช่ นะครับ เข้ามาจับมือเข้ามา บอกว่าติดตามใช่ ค่ะ เออ
เข้ามานะครับบอกว่าเป็นแฟนข่าวไทยรัฐทีวี

คุณลุงคุณป้าผมเรียกคุณพ่อคุณแม่แล้วกัน
เอาปลาที่หาเองทอดมา นึ่งข้าวเหนียวมา ค่ะ
ทำแจ่วมามาฝากถึงนี่
น่ารักสุดแล้วก็ไม่ใช่แค่แฟนข่าว
ส่งกำลังใจมาให้เรานะ แต่ว่าทีมไทยรัฐทีวีเนี่ย
ก็มีของแจกให้กับแฟนเพียบเลยเหมือนกัน
ค่ะเพราะว่าวันนี้ของที่เราขนมาเราไม่กะขนกลับนะ
แจกให้กับทุกคนที่มาเจอเราแน่นอนนะคะ

ถ้าเกิดว่าอยากดูบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกัน
จะบอกว่าพรุ่งนี้วันที่สามสิงหา

เราจะจัดรายการกันสดตั้งแต่ตีห้าครึ่งเลย
และจะบอกคุณบุ๊คคุณขวัญรวมถึงคุณผู้ชมว่า
ถ้ามีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต
ต้องมาดูด้วยตาของตัวเอง
แล้วจะรู้ว่ายิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะคะ ทั้งสองท่านคะ